มีเพลงที่ไหนมีการแดนส์ที่นั่นแน่นอน

ที่รักการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ
มีเพลงที่ไหนมีการแดนส์ที่นั่นแน่นอน
เหมือนคุณลุงรายนี้นี่แหละครับ

นี่คืองานเต้นเพื่อสุขภาพของอสม.
ที่ทุกตำบลจะมารวมกัน
ซึ่งเขาก็เต้นกันในสนามอย่างสนุกสนาน
แต่หารู้หรือไม่ว่าคนนอกสนามเนี่ย
เขาก็อยากจะแดนส์ด้วยนะ
เมื่อได้ยินเพลงแล้วมันก็อดเต้นตามไม่ไหว

ก็เพลงมันสนุกสักขนาดนี้เนี่ย
จะให้อยู่เฉยได้ยังไงล่ะครับจริงไหมลุง

ลุงครับถ้าลุงอยากจะมันกับเขาเนี่ย
ก็ข้ามรั้วเข้าไปเต้นด้วยกันดีกว่าไหมล่ะครับ

ดูสเต็ปซะก่อนพลิ้วไหวดังสายลมอ้าว
โยกซ้ายโยกขวาเต้นไปเต้นมาเอา
ไงเป็นลมซะอย่างนั้นล่ะครับ
แต่คุณลุงก็ยังเลื้อยได้นะดูสิโยกหัวไปโยกหัวมาแหม
เสียงดนตรีเนี่ยอยู่ในหัวของคุณลุงตลอดเวลาจริงล่ะครับ
ส่วนสเต็ปต่อไปต้องยกให้กับคุณพี่ฝรั่งคนนี้
ที่มาโชว์ลีลาฟ้อนรำไทยในสไตล์อินเตอร์แบบนี้นี่แหละครับ
บอกได้คำเดียวว่าใจรักชักนำความสนุกล้วนจ้า
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
เป็นยังไงบ้างครับสเต็ปของผม
ว่าแต่ไม่มีใครคิดอยากจะเต้นกับผม

ฝรั่งหัวใจไทยหุ่นไก่โต้ง

เห็นแล้วแบบนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวครับ
ว่าแหลมแหลมเลย